แหมเป็นใครก็ต้องแบบมีอาการขึ้นมานิดนึงแหละนะ
สำหรับนักแสดงสาวเจ้าบทบาทค่ะ

คือเธอเนี่ยโดดมารับบทนางร้ายติดกันถึงสองเรื่องรวด
มันก็เลยทำให้เธอมีอาการเครียดถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือ
ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยนะคะ
เพราะเธอบอกว่าเธออินกับบทบาทละครที่ได้รับมากเกินไป
เพราะว่าเวลาเลิกกองแล้วเนี่ยนะก็ยังเก็บมาเครียดเก็บมาคิดถึงบ้านเลย
ก็เลยทำเอาแฟนอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ
งานนี้ค่ะพี่แคทบอกเลยว่า
ไม่ได้เป็นอะไรมากอาการมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย
แล้วก็จะพยายามทำให้ตัวเองไม่เครียดหลังจากเลิกกองนะคะ
แฟนก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะไปฟังพี่แคทกันค่ะ
ก็อยู่ดีหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้
คือนั่งอยู่แล้วก็หายใจไม่ออก
คือเกร็งแล้วแบบตัวชานิ้วเท้าชา
พอไปถึงห้องฉุกเฉินก็หมอพยายามที่จะแกะนิ้วและแกะไม่ออก
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะเครียดก็เลยแบบเครียดโดยไม่รู้ตัว
เขาฉีดยาตรงนั้นเลยค่ะฉีดยาคลายกล้ามเนื้อฉีดยาเห็นเขาบอกฉีดยาแก้เครียดแล้วก็ให้หลับ
ก็เลยหลับไปพักนึงอะค่ะแล้วก็พอหลับไปพักนึงแล้วก็
ตื่นขึ้นมาก็ดีขึ้นพยายามที่จะไม่ให้เครียด
แล้วก็พยายามเหมือนแบบอาจจะนั่งสมาธิช่วย
ฟังแบบนี้แฟนก็สบายใจหายห่วงนะ
พี่แคทก็มีวิธีการผ่อนคลายด้วยการนั่งสมาธิ
นานทีจะได้เจอสักทีนะคะก็อดไม่ได้เนาะที่จะอัปเดตความหวานของเพื่อนซี
อย่างคุณหญิงรัฐาค่ะบอกเลยว่าคุณหญิงเนี่ยตอนนี้นะ
คุณตูนตุลยเทพซึ่งตัวเองเนี่ยในฐานะเพื่อนซีแก๊งเดียวกันกับสาวแคทนะคะ
ก็ สาวแคทเขาบอกว่าขอส่งแรงเชียร์แบบคู่นี้แรงเลยเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นเพื่อนมีความสุขมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ส่วนเรื่องอดีตเนี่ยก็ควรที่จะปล่อยผ่านไปแล้วกันนะคะ

คือแบบว่าไม่ได้เห็นโหมดนี้ของหญิงมานานมากแล้ว
แล้วก็แบบดีใจแทนดีใจจริง
แค่ว่าบางทีเนี่ยมันแบบมันไม่รู้คนมันดราม่ามากไป
เราควรที่จะผ่อนคลายกว่านี้หน่อยไหม
เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นห่วงสุขภาพจิตของทุกคน
ชิลสบายไม่เบื่อไม่เหงาฮูลาฮูลา
เออดิฉันชอบฮุลาฮูล่านะ
ชิลสบายไม่เบื่อไม่เหงา
ทะเลของเราท้องฟ้าของเรา
คือชีก็ร้องเพลงของชีได้อยู่นะ

ใช่ตั้งแต่เราเห็นเขาเนี่ยตั้งแต่เรายังเด็ก
ที่บอกหุ่นนี้เป๊ะเวอร์เอวยังยี่สิบสี่อยู่เหมือนเดิมนะ
ในขณะที่คนอื่นรวมถึงเราสองคนขยายออกขยายออกเรื่อย
ข้ามมันไปเรื่องนี้คุณเราจะไม่พูดถึงตัวเอง